ค่ะถ้าพูดถึงนางเอกปากแข็งปากแข็ง
เธอก็ไม่เคยปริปากออกมาบอกเลยสักครั้งเดียวนะคะ

ไม่เคยออกมาบอกเลยนะว่าคบหาดูใจกัน
แต่ว่าพอเลิกรากันไปก็มีการออกมาประกาศผ่านสื่อว่า
เลิกรากันไปแล้วไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ

แต่งานนี้สาวเจนี่ขอปิดปากเงียบ
ว่าเป็นนุ่มคนใหม่ที่เข้ามาดูแลหัวใจตอนนี้หรือเปล่านะคะ
เอาไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยค่ะ

อย่างนี้คนจะเข้าใจว่าเป็นจริงตามข่าวอย่างนี้หรือเปล่า

นึกว่าไม่พูดเรื่องคนนั้นแต่พูดเรื่องหัวใจได้

แข็งแรง คือบอกว่าที่ที่ผ่านมามันสอนอะไรเรามาเยอะ
นี่ก็คือสเต็ปการตอบแบบเนียนของเจนนี่
เจนนี่คือตอบคำถามสื่อทุกครั้งแบบนี้

ที่เราปล่อยคลิปคุณเจนี่สัมภาษณ์สื่อมวลชนไป

เจนี่เนียนมากบอกพี่มาถ่ายรูปกัน

ถ้าเกิดไปถามเธอเรื่องหัวใจเธอก็จะตอบประมาณนี้แหละ

รักเพราะเจนี่อยากจะเก็บไว้เป็นเรื่องของคนสองคนเออแต่

แล้วก็แบบมีหนุ่มเข้ามาตลอดเวลา

มีแบบเขาเรียกว่าอะไรแคปชั่นใต้ภาพ
ที่มันชวนสงสัยว่าจะมีหนุ่มคนใหม่มาดูแลหัวใจหรือเปล่า